คุณผู้ชมคะการเมืองไทยมองไปข้างหน้า
ระหว่างที่ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินปมแปดปีนายกออกมา
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะอยู่ต่อไหมจะไม่อยู่ต่อ
แต่อยากรู้ว่าหลังจากนี้ผลที่ตามมาคืออะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะขีดเส้นใต้เมืองไทย
เราไปติดตามประเด็นนี้กันกับอาจารย์สุภาพค่ะ
อาจารย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับ ครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณดอนครับ

ก็เป็นอย่างที่คุณน้ำแข็งว่า เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ยังเป็นเรื่องร้อนๆของโหมดการเมือง
ที่จะต้องติดตามเป็นระยะระยะ
ร้อนด้วยเรื่องปมแปดปีของนายก
ร้อนด้วยเรื่องความเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ยกทัพกรีธากันไปออกต่างจังหวัดเยอะเลยครับ
เรื่องแปดปีของนายกเนี่ยมันจะมีทั้งประเด็นว่า
ถ้ารอดสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไง
ถ้าไม่รอดสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไง
เรื่องแปดปีของนายกวันมะรืนนี้ วันที่สิบสี่กันยา
จะเป็นวันที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขานัดประชุมกันตามปกติทุกวันพุธ
แต่ว่าแน่นอนคราวนี้ก็คงจะได้พิจารณากันเรื่องเอกสาร
คำชี้แจงของแต่ละฝ่ายที่ส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญว่า
เอกสารที่ชี้แจงมาทั้งหมดนั้นเนี่ย

สิ้นกระแสความสิ้นความสงสัยหรือยัง
ถ้าสิ้นความสงสัยแล้วไม่สงสัยอะไรแล้ว
ก็ไม่ต้องขอคำชี้แจงมาจากไหนอีก
แต่ถ้ายังไม่สิ้นกระแสความยังไม่หายสงสัย
ก็จะขอ เอกสารมาจากใครอีกก็เป็นเรื่องของศาลท่าน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยปมประเด็นแปดปีของนายก
มันมีประเด็นร้อนขึ้นมา สองประเด็น
ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นจากคุณเรืองไกร รีกิจวัฒนะ
ประเด็นที่บอกว่าชงศาลรัฐธรรมนูล
สอบมีชัย ให้การเท็จ ประเด็นนี้น่าสนใจครับ
คือคุณเรืองไกรเนี่ยเขาบอกว่า
ความเห็นที่นายมีชัยส่งให้สารรัฐมนูล
มันไม่สอดคล้องกับการบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้าร้อย
ในฐานะอดีตประธานกรรมการร่างนายมีชัยถือเป็นพยานบุคคล
หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตามพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
มีเหตุควรให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคำเบิกความดังกล่าว
ว่าเข้าข่ายเบิกความเท็จที่เป็นข้อสำคัญในคดีตามประมวลกฎหมายอาญา หนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือไม่
นี่ ประเด็นนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ที่ให้สัมภาษณ์ผมเมื่อ สามสี่ วันก่อน
ว่าถ้าเอกสารคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยเป็นเท็จ
ไม่ตรงไม่ถูกต้องกับความเป็นจริง
มันก็เข้าข่ายเบิกความเท็จ
แล้วก็ยังพูดกันถึงว่าถ้าเอาถ้าอย่างนี้ก็เตรียมย้ายบ้าน
ถัดมาอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อน และเป็นประเด็นที่ควรฟัง
มีอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง
ท่านออกมาให้ความคิดความเห็น แล้วกลายมาเป็นหัวข่าววันนี้ว่า
อดีตตุลาการศาลรัฐมนูลแนะตีความปมแปดปี
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องฟังคนร่าง
คือไม่ต้องฟังทั้งอาจารย์มีชัยและไม่ต้องฟังทั้งกรรมการร่าง
ที่ส่งส่งเอกสารมาชี้แจงแล้วก็ชี้แจงไม่ตรงกัน
ไม่ต้องฟังฝ่ายไหนทั้งนั้น
คือท่านบอกอย่างนี้ เรื่องนี้จริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก
เพียงแต่ว่าตะแบงเพราะหลักกฎหมายทั่วไป
บทเฉพาะการและข้อยกเว้นตามกฎหมาย ต้องตีความโดยเคร่งครัด

ก็เอาปริญญานิติศาสตร์ไปคืนอาจารย์ได้
ทั้งที่เรื่องนี้มันไม่ยากเลย
แต่สุดท้ายไม่ว่าจะตัดสินยังไง ก็โดนด่าทั้งสองฝ่าย
ถ้าบอกว่าอยู่ต่อก็ถูกด่า บอกว่าไปก็ถูกด่า
ฉะนั้น ไม่ต้องฟัง คนร่างรัฐธรรมนูญ
แล้วท่านพูดถึงการที่ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้เลขาธิการสภาผู้แทนจัดส่งบันทึกการประชุมเนี่ย
ท่านบอกว่า คราวนี้เนี่ย ลักษณะอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่านี่คือลีลาหรือเปล่า
เพราะการจะตัดสินอะไรคงไม่ต้องไปถามคนร่างกฎหมาย
กฎหมายเขียนไว้ชัดแล้วก็ต้องตีความกันอยู่ตรงนี้
จะไปเถียงอะไรกันอีกหรือ
ไปเอาผู้เชี่ยวชาญมาแสดงความคิดเห็นเดี๋ยวก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็พูดอย่างนี้
เพราะความคิดเห็นของคนเรามันเปลี่ยนไปได้
จึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปฟังความคิดเห็นของคนร่างกฎหมาย
คือถ้าฟังอย่างนี้ ก็ ก็ กลายเป็นว่าอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านนี้
ท่านเห็นว่าทั้งเอกสารจากอาจารย์มีชัยที่ชี้แจงไป
เอกสารจากการประชุมของกรรมการร่างที่ชี้แจงไป
ไม่มีน้ำหนัก ต่อการวินิจฉัย
เพราะเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูล
รู้อยู่แล้วว่าอะไรผิดอะไรถูก
นี่ น่าสนใจครับ
ประเด็นนี้ก็คือว่าไม่ต้องไปฟัง

วันมรืนนี้วันที่ สิบสี่
อย่างที่บอกว่าเป็นวันนัดหมายประชุมประจำสัปดาห์
ของตุลาการศาลรัฐมนูล
จะเป็นวันที่คณะตุลาการจะพิจารณาว่า
เอกสารฝ่ายต่างๆที่ส่งไปนั้นเนี่ย
หายสิ้นสงสัยหรือยังอย่างที่ว่า
ถ้ายังไม่หายสิ้นสงสัยก็เรียกเอกสารเพิ่ม
แต่ถ้าหายสิ้นสงสัยแล้ว

จะนั่งบัลลังก์วินิจฉัยกันวันไหน
วิธีปฏิบัติที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ทำกันมาคร่าวๆก็คือว่า
ตุลาการศาลรัฐมนูลแต่ละท่านเนี่ย
ท่านจะกลับไปพิจารณาจากข้อกฎหมายและเอกสาร
คำชี้แจง ของแต่ละฝ่าย
แล้วก็จะเขียนคำวินิจฉัยส่วนตัว
ก็คือว่าท่านเห็นยังไงท่านก็เขียน
คำวินิจฉัยส่วนตัวของท่านไว้
แล้วพอถึงวันนัดที่จะนัดอ่านคำวินิจฉัย

จะได้เอาคำวินิจฉัยส่วนตัว

แล้วในการที่จะประชุมกันช่วงที่จะขึ้นนั่งบัลลังก์เนี่ยแหละ

เสียงข้างมาก เห็นยังไง
เสียงข้างน้อยเห็นยังไง
เมื่อได้คำวินิจฉัยเสียงข้างมากแล้วเนี่ย
จะเอาคำวินิจฉัยของเสียงข้างมากนั่นแหละ
มาเขียนเป็นคำวินิจฉัยรวม
ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคน
ตรงนี้แหละที่จะลุ้นกันว่า
แล้วเสียงวินิจฉัยเสียงข้างมาก

เพราะเสียงข้างมากจะเป็นตัวกำหนด
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่นักเจาะนัก
ค้นคว้านักหาข้อมูลทั้งหลาย
พยายามจะเจาะเข้าไปถึงตุลาการสารรัฐมนูล
แต่ละท่านแต่ละท่านว่าท่านนี้ ท่านเห็นยังไง
ท่านนี้ท่านคิดยังไงท่านนั้นท่านคิดยังไง
แล้วก็ออกมาเป็นข่าวปล่อยข่าวลือว่า
ผลออกมาเป็นอย่างนั้นผลออกมาเป็นอย่างนี้
ซึ่ง ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านก็บอกว่า

ใครจะมารู้ได้ยังไงว่าท่านจะวินิจฉัยไปข้างไหน
ฉะนั้นข่าวลือข่าวปล่อยที่ออกมาตอนนี้อย่าไปฟัง
ฟังแล้วก็เวียนหัว เพราะว่าไม่รู้อันไหนเท็จอันไหนจริง
นักวิเคราะห์หลายคน เขาก็บอกว่าเอ้าที่ผ่านมาเนี่ย
ไอ้ที่บอกว่าเป็นข่าวลือ ที่บอกว่าเป็นข่าวปล่อยอย่าไปฟัง
แต่ว่าเอ้า พอผลออกมาจริงๆเอ๊ะทำไม มันตรงกับที่ปล่อยข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ทำไมมันตรงกับข่าวลือที่ออกมาเป็นหน้านี้
ฉะนั้นนักวิเคราะห์นักเจาะชัยข้อมูล เขาก็ทำงานของเขาไป
ตอนนี้เราก็คอยดูว่าผลออกมายังไง
ผมถึงบอกว่า รอด การเมืองก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่รอดการเมืองก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้ก็ ก็ต้องติดตามและฟังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปก่อนครับ

เรื่องของเอกสาร แปด ปีหลุดออกมาเนี่ยมันมีเรื่องให้ตีความให้วิเคราะห์กันหลายชั้นเลยนะคุณผู้ชมคุณน้ำแข็ง
จริงๆเนี่ยมีหน้าสิบห้าย่อหน้าที่สามอันนี้น่าสนใจ อืม
เขาบอกว่าเป็นการชี้แจงนะบอกว่าไม่ว่าข้าพเจ้าจะดำรงตำแหน่งนายกเป็น ระยะเวลานานเท่าใด ค่ะ อืม
ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตนในลักษณะที่เป็นเหตุให้เสียหายต่อประโยชน์ของประเทศ

นั่นหมายความว่า ถ้าแปลง่ายภาษาชาวบ้านคือ
ต่อให้ระยะเวลามันจะเกินหรือไม่เกินแต่ถ้าประพฤติตัวไม่ได้ขัดกับหลักสากล
หรือขัดกับรัฐธรรมนูลแบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรหรอก
เหมือนกับทำดีแปดปีก็ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิฮะก็ต้องตีความกันต่อไปนะเรื่องของเอกสารหลุด